ที่เชียงใหม่เนี่ยเราตามหาคุณยายคุณยายศรีวัยเจ็ดสิบห้าปี
หายเข้าไปในป่าใกล้บ้านเก้าวัน วันนี้พบแล้วฮะ โอ้โห พบเป็นศพนะคะ
ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยายด้วยนะครับเพราะว่าคุณยายเสียชีวิตอยู่ในป่านะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าพลัดตกหน้าผาแล้วก็เสียชีวิต นี่ต้องช่วยกัน หามศพของคุณยายลงมานะครับ
นางศรียังแก้วเทพอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นชาวบ้านหมู่สามตะบนป่าเมี่ยง
ที่ยังมีชีวิตอยู่ อายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับก็ต้องลำเลียงลงมาจากลำห้วยบนเขาฮะ
สภาพก็ลำบากพอสมควรนะครับคือคุณยายเนี่ยเดินเข้าป่าใกล้บ้านไป
แถวไร่แม่หวานวัลเล่ หายไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงของวันที่หกเมษายน
ชาวมูเซอร์ที่ออกไปหาปลาเนี่ยวันนี้ไปเจอศพยายศรีนะครับ
จุดที่เจอศพอยู่ที่ลำน้ำแม่หวานนะครับบ้านแม่หวานตะบนป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ด
ห่างจากจุดที่หายตัวไปยี่สิบกิโลเมตรนะ โอ้โหอายุเจ็ดสิบห้านะฮะ ไกลมาก ค่ะ
อายุสามสิบเจ็ดนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปหาปลาที่ลำห้วยแม่หวาน
ช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะก็ใช้ไฟฉายเนี่ย
ส่องหาปลาไป แล้วไปเห็นศพ นอนแช่อยู่ในลำห้วย ค่ะ
คือสภาพเนี่ยเน่าเปื่อยแล้ว
ก็รู้ข่าวอยู่ว่าตอนนั้นเขาหายายศรีกันอยู่ก็เลยเชื่อว่าสงสัยเป็นยายศรีแน่นะ
ก็เลยออกมาจากพื้นที่แล้วมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาแจ้งญาติพี่น้อง
แล้ววันนี้ก็ไปดูศพกันก็พบว่าใช่จริงนะครับ

อืมเก้าโมงกลางคืนเนอะ

ผมก็ไปไปเจอเยอะเนอะส่องเจอไง

สภาพศพผู้ชายผู้หญิงได้ดูไหมครับ

ชุดกู้ภัยเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ด้วยนะครับ ทหารด้วย
ตำรวจสพดอยสะเก็ดด้วยที่เชียงใหม่นะครับไปกันสามสิบกว่านายนะครับ
ทุกผู้ชมครับ เดินเท้าขึ้นเขาไประยะทางเนี่ย
จากจุดที่เดินขึ้นไปเนี่ยแปดกิโลเมตรกว่านะฮะรถเข้าไม่ถึงนะครับ
สามชั่วโมงฮะถึงไปเจอจุดที่เจอศพนะครับ
ไปถึงจุดที่เจอศพเนี่ยพบว่ายายศรีลักษณะศพของยายศรีเนี่ย
คว่ำหน้าอยู่ลำห้วยตรงนี้นะฮะ อยู่ในลำน้ำนะครับ
สภาพเนี่ยเน่าเปื่อยแล้วนะครับคือเสื้อกางเกงที่ใส่เนี่ย
รองเท้าเนี่ยไม่ได้สวมนะฮะแต่ว่าเสื้อกับกางเกงที่ใส่เนี่ย
คือตรงกับที่ญาติบอกไว้ในวันสุดท้ายหกเมษายน
ที่คุณยายแกหายออกจากบ้าน เจ้าหน้าที่ลำเลียงศพลงมานะครับ
ใช้ไม้ไผ่นะฮะแล้วก็แบกกันมาสี่ชั่วโมงกว่านะครับ
ขาออกมาเนี่ยคือต้องเดินลัดเลาะตามลำน้ำด้วยนะครับ
โขดหินก็ลื่นด้วยนะครับบางจุดก็เป็นเนี่ยฮะ
จุดหน้าผาที่มันสูงชัน ก็ต้องเปลี่ยนกันสลับกันแบกหามออกมานะครับ
ผู้ใหญ่บ้านแม่หวานบอกว่าจุดที่เจอศพของคุณยายศรีนะครับ
เจ้าหน้าที่เดินไปเนี่ยระยะทางแปดกิโลเมตรกว่า
แต่ว่าถ้านับจากจุดที่เป็นบ้านของคุณยายศรีเนี่ยระยะทางก็เกือบยี่สิบกิโลเมตร
งงอยู่ว่าคุณยายเนี่ยเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
อีกอย่างหนึ่งจุดที่เจอศพเนี่ยนะฮะ
ความจริงเจ้าหน้าที่มาหากันหลายครั้งนะฮะตรงนี้นะฮะ
แต่ไม่เคยเจอเลยนะครับจนเมื่อคืนนี้ถึงมีคนมาเจอ
งงไหมครับว่าเขาไปถึงจุดนี้ได้ยังไง งงงงงงกันหมดอะ
นี่คือชาวบ้านก็ยังยังหาคำตอบไม่ได้นะ หาคำตอบไม่ได้เพราะปกติแกเดินก็ไม่ค่อยไหวอยู่แล้ว
แกไปได้ไงนั่นแหละ แต่ที่งงก็คือไปได้ยังไง
งงกันขึ้นไปได้ไง เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไป กินข้าวกันตรงนั้นตั้งสองสามรอบแล้ว วันที่สิบสองก็ไปก็ไปนั่งทานข้าวตรงนั้นก็ยังไม่มี ไปอีกรอบเจ้าหน้าที่อุทยานนะไปอีกรอบหนึ่งก็วันที่แปดวันที่เจ็ดที่แปดน่าจะไปแล้วรอบแล้วตรงนั้น เขาไปนั่งตรง
มีลูกชายของคุณยายศรีนะครับชื่อนายพิพัฒน์อายุห้าสิบสามนะครับ
บอกว่าที่แม่เดินเข้าป่าไปไกลได้ขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เคยไปลบหลู่สารพ่อบ้านแม่หวานหรือเปล่า
ทำให้ผีพ่อบ้านเนี่ยเหมือนกับจะแกล้งหรือว่าจะเอาคืนหรือเปล่า
บอกจะไปอยู่เหมือนกันนะครับ เขาคิดถึงว่าแกจะเดินไปไกลขนาดนี้ คิดถึงว่าแกจะเดินมาได้เข้าไปเป็นสิ่งที่รับที่เอาแกมาครับ ก่อนที่จะพบศพไอ้ได้ไปถามเมื่อถามหมอมาก่อนผมได้ไปถามเออเขามาบอกผมว่า เขาไปถามเมื่อไอ้อ๋อยเนาะไอ้อ๋อยไปถามอ๋อยเมื่อไอ้อ๋อยเนาะบอกว่า ไปบอกไอ้เซาเนี่ยไอ้เซารูปดูปุ่นสองป้าบ้านว่าไอ้เซาไปว่า รูปดูแกแล้วเอาของแกมาอีนะ แล้ว ผมก็บอกว่าไม่ว่า
ก็เออไอ้ว่าแต่ไอ้ว่าพอเลี้ยงบ้านบ้านคือปกบ้านใหม่เนาะไล่กับเปิดเลี้ยง
เหล้านะผมก็ว่าแกกำลังเอาลูกกับหลานเมาเหล้าตุปะตุเป๋ขึ้นด้วย
ประกล้านะ แล้วก็ว่าเอาของมาแล้วกรรมการนะผมหลัก
คืนแกแล้ว อืมคือเหมือนไอ้ไปลบหลู่เปิ้ล เออ

แกจะมาย่าผมว่าผมไม่มีของแป้

ว่าลูกชายเคยไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางแถวนั้น
แต่ว่าทำอะไรลูกชายไม่ได้ไปลงที่แม่อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

บอกว่าจากการตรวจสอบคาดว่ายายศรีน่าจะตกพลัดตกจากหน้าผาที่สูงสัก สามถึงห้า เมตร แต่จะตกมายังไงเนี่ยจะกระโดดหรือว่าจะพลัดหรือว่าจะอะไรยังไงมันไม่สามารถพิสูจน์ ค่ะ

ถึงจะมอบให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลนะฮะ

ตอนแรกคนไปหาก็ไม่เจอก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ตอนคุณยายแกตกลงมาแล้วน้ำอาจจะพลัดมา
แต่ช่วงที่คนไปอาจจะยังมาไม่ถึง

เพราะแกห่างไปจากจุดที่หายตั้งยี่สิบกิโลเมตรนะคะ ครับ